คุณผู้ชมคะพูดถึงสารเจ้าพ่อประตูเชียงใหม่ค่ะ
ก็เป็นที่เคารพสการะของชาวบ้าน

มีชาวต่างชาติเปลือยกายล่อนจ้อนเลยนะ
ขึ้นไปนั่งอยู่ตรงระเบียงศาล

ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหแบบนี้นี่ไม่ได้เลย
ต้องมีการขอขมาครั้งใหญ่ต้องล้างสิ่งชั่วร้าย
ต้องทำความสะอาดเพราะก็ไม่รู้ว่าชาวต่างชาติเนี่ย
เขาจะมีเชื้อโรคเชื้อโรคอะไรด้วยหรือเปล่า
แต่ถ้าเรื่องความเชื่อนะเขาบอกโอ้โหไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิท
ซึ่งเมื่อวานเป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกมา

และถ้าได้ดูในคลิปนะจะเห็นว่าโอ้โหชาวเชียงใหม่
แล้วก็คนอื่นเขาไปเตือนนักท่องเที่ยว
เถียงกันไปเถียงกันมานักท่องเที่ยวอยู่ในอาการเมา
แล้วก็ด่าเป็นคำหยาบคายภาษาอังกฤษนะ
ใช่ค่ะนี่แหละคลิปนี้คนแชร์ไปกันเยอะเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นชาวต่างชาติ
สัญชาติบังคลาเทศอายุยี่สิบแปดปี

บริเวณระเบียงสารเจ้าพ่อประตูเชียงใหม่

ของเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
ทีนี้กู้ภัยมูลนิธิรวมใจเชียงใหม่
บอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะเขาเมาสุรา
ช่วงเย็นเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาเคยก่อเหตุมาก่อนหน้านี้นะ
คือเธอไปเปลือยกายจะกระโดดสะพาน
นครพิงลงแม่น้ำปิง
รอบนั้นตอนเย็นเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปห้ามไว้
พอมาตอนกลางคืนมาก่อเหตุที่สารเจ้าพ่อประตูเชียงใหม่อีก
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องส่งตัวเธอไปที่โรงพยาบาลสวนปรุง
แล้วชาวบ้านในระแวกประตูเมืองเชียงใหม่
เขาก็หวาดภาวะแหละว่าการมากระทำแบบนี้
มันจะเกิดอาถรรพ์ไหมมันจะเกิดเรื่องไม่ดีกับเมืองเชียงใหม่ไหม
อีกอย่างหนึ่งที่กลัวเนี่ยคือเธอเป็นชาวต่างชาติ
ก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการคัดกรองข้อมูลต่าง
ว่าเธอเดินทางมาถึงเมื่อไหร่จะมีเชื้อโควิดอะไรหรือเปล่า

ทีนี้ทีมข่าวของเราไปยังศาลเจ้าพ่อประตูเชียงใหม่
ไปเจอชาวบ้านคนหนึ่งค่ะก็คือป้าลินอายุห้าสิบปี
ลินเนี่ยนะคะ บอกให้ฟังบอกว่าชาวต่างชาติคนนี้
เขามาอยู่ที่ระเบียงสารเจ้าประมาณสักช่วงหนึ่ง
แล้วก็มีพลเมืองดีเนี่ยเอาผ้ามาพันตัวไว้
แต่ปรากฏว่าชาวต่างชาติเขาโวยวายแล้วก็เสียงดังขึ้นมาอีกค่ะ
จนตำรวจจนกู้ภัยเนี่ยเดินทางมาถึงก็นำตัวเธอส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์แบบนี้นะป้าลินอยู่ที่นี่มาสามสิบกว่าปี
ไม่เคยเจอเลยอะเคยเจอหนักสุดคือมาชี้หน้าด่า ที่ศาลเจ้าพ่อ
มารอบนี้การกระทำแบบนี้นี่ถึงขั้นแก้ผ้าแก้ผ่อน

เพราะว่าสารเจ้าเนี่ยก็เป็นที่เคารพสักการะบูชาของชาวบ้านที่นี่นะคะ
ไม่เหมาะสมเลยแล้วด่าด่าเขาด้วยนะ
ด่าพวกเราเนี่ยด่าพวกที่มามองมาดูเขา
อ่า ให้เขาบอกลงมาลงมาเขาก็ไม่ลง
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะชาวบ้านก็บอกว่า
การกระทำแบบนี้ต้องมีการมาขอขมานะ
ล้างอาถรรพ์สิ่งชั่วร้ายต่างนะ
แล้วก็ต้องทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรค
เดี๋ยวหลังจากนี้ชาวชุมชนเขาบอกว่า
ต้องทำบุญใหญ่กันต่อด้วยนะคะ

ผู้หญิงคนนี้เป็นใครมีคำเปิดเผยออกมาแล้วนะฮะ

อย่างที่บอกว่าเธอเป็นสัญชาติบังคลาเทศอายุ ยี่สิบแปด ปี
เธอก็ทางวันนั้นวันที่เกิดเหตุ
สายตรวจสพเมืองเชียงใหม่แล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวก็นำตัวผู้หญิงคนนี้
มาพบพนักงานสอบสวนสพเมืองเชียงใหม่
ก็จะให้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสวนปรุง
เพราะว่าเธอเนี่ยก่อความวุ่นวายในที่สาธารณะนะคะ
ทีนี้ผู้หญิงคนนี้ตอนนี้อยู่ในระหว่างการรักษาตัว

คือเรื่องนี้ทั้งหมดคือพันธ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยออกมาบอกว่าได้รับรายงานกรณีนี้แล้ว
แล้วก็บอกว่าวันเกิดเหตุอย่างที่คุณอริยาเล่าให้ฟัง

ไปเจอผู้หญิงคนนี้สัญชาติบังคลาเทศ
แล้วก็การก่อเหตุวุ่นวายประพฤติตนวุ่นวายในที่สาธารณะคือ
เธอไปนอนเปลือยกายบนถนนช้างม่อย
ตำบลช้างม่อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก่อน
ใช่ค่ะแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้อีก
แต่ทีนี้เนี่ยคนก็อยากรู้ไงว่าเอ๊ะเข้ามาไทยเมื่อไหร่อะ

เข้ามาในไทยตั้งแต่ปีที่แล้วเดือนเมษายน
แล้วก็อยู่ไทยมาด้วยวีซ่าทำงานนะ
เป็นอาจารย์อยู่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง

เขาก็มีการทำหนังสือแจ้งไปที่สถานทูต

จะได้ดำเนินการตามขั้นตอนที่เกี่ยวข้องต่อไปด้วยนะคะ

บุคคลที่มีอาการเหล่านี้ถือว่าเป็นการป่วยทางจิต
จำเป็นต้องได้รับโอกาสและกำลังใจจากสังคมด้วยนะฮะ

หรือว่าคนที่มีลักษณะอาการอะไรแบบนี้นะครับ
ก็สามารถที่จะแจ้งไปยังสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
หรือว่าสพชสายด่วนก็คือ หนึ่งหกหกเก้า ได้นะครับ
เพื่อจะนำตัวไปทำการบำบัดรักษาต่อไปนะครับ